เป็นละครเรื่องนี้ละกันละครแห่งปีนาคี
ภาคแรกเนี่ยนะได้เสียงกระแสตอบรับนะโอ้ยดีถล่มทลายเลยค่ะ
พอมาภาคสองรู้สึกว่ากระแสดราม่าเนี่ยมันจะมีเยอะเหลือเกิน
โดยเฉพาะเรื่องนักแสดงนำค่ะคุณคะ
ว่าเอ้ยการไม่เหมาะสมไม่ถูกใจแฟนบ้างแล้วนะคะ
พงพันธ์แล้วก็คุณแดงธัญญาค่ะก็สารต่อความสำเร็จของเจ้าแม่นาคีสองนะคะ
ด้วยการผุดนาคีเวอร์ชั่นสองขึ้นมาค่ะแต่ว่าเป็นเวอร์ชั่นภาพยนตร์นะคะ
ก็เกิดกระแสดราม่าตามมามากมายเลยนะโดยเฉพาะการวางตัวนักแสดงค่ะ
สรุปแล้วมาลงล็อกที่คู่จิ้นคู่นี้ณเดชน์คุกิมิยะแล้วก็ยายาอุรัสยานะคะ
ก็ถูกชาวเน็ตค่ะก็หาว่าไม่เหมาะสมบ้างล่ะ
เบื่อกระแสคู่จิ้นบ้างแหละแล้วก็อีกสารพัดสารเพเลยค่ะคุณ
พอเมื่อวานนี้ค่ะได้เลิกดีบวงสวงเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องนาคีสองนะ
ทั้งคุณอ๊อฟพงพันธ์แล้วก็คุณแดงธัญญาค่ะ
ในฐานะผู้กำกับนะแล้วก็ควบคุมการผลิต
พร้อมด้วยณเดชน์ยายาค่ะแล้วก็แต้วนัทพรนะคะ

ก็เลยถือโอกาสมาเคลียร์ดราม่าพร้อมกันซะตรงนี้เลยค่ะคุณ
ตอนแรกว่าจะเล่นเองกับเมียครับแล้วก็พอดีมันไม่เหมาะนะฮะ
ผมไม่ได้สนใจว่านี่คือณเดชน์ผมไม่ได้สนใจว่านี่คือนายยายา
ผมไม่ได้สนใจว่านี่คือแต้วหรือเคนคือผมไม่สนใจใครเลยเอางี้ดีกว่านะฮะ
สนใจนักแสดงท่านหนึ่งซึ่งเดินเข้ามาแล้วทำงานกับเรา
ทุกเรื่องตั้งแต่ตั้งแต่ทำงานมาเขาเหมาะสมกับตัวละครนะครับ
ณเดชน์เหมาะกับตัวละครที่เป็น พระเอกของเรื่อง
ยาย่าเหมาะกับตัวละครที่เป็นนางเอกของเรื่องก็จบ
หลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นคู่จิ้นเหรอผมไม่ได้ไม่ได้สนใจความสัมพันธ์ตรงนั้น
ผมสนใจความสามารถของทั้งสองท่านมากกว่านะครับ
เอามาใช้งานตรงนี้ดีกว่าเนอะแล้วก็เอาให้สนุกอะ
กดดันอยู่แล้วทุกเรื่องไม่มีเรื่องไหนที่ไม่กดดันค่ะ

มันเป็นเรื่องปกติค่ะหนูชินแล้วเพราะว่ามันมันก็จะมี
คนอยากดูบ้างคนไม่อยากดูบ้างในทุกเรื่องที่เราเล่นกันค่ะ

หนูต้องพูดอีสานด้วย
ฝึกค่ะคือตอนนี้ตอนนี้ก็ต้องเริ่มแล้วค่ะ
ใช่ค่ะก็โชคดีที่แบบว่ามีคนได้พูด
ฟังรู้เรื่องฟังรู้เรื่องกับทุกอย่าง
ตอนนี้ก็แค่ต้องไปฝึกว่าแบบวิธีออกเสียงสำเนียง
ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดี
แล้วก็น่าจะสร้างความประทับใจให้กับคนดูได้

แต่ก็เข้าใจนะกระแสดราม่าเกิดขึ้นมาได้
ก็เพราะว่าแฟนเขาอาจจะประทับใจมากไง

แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะเปิดโอกาสค่ะ
รับรองว่าสองนักแสดงนะคะไม่แพ้

ใช่แล้วล่ะค่ะก็น่าติดตามเช่นเดียวกันนะคะ